มาดูแฝดจริงเขาบ้างดีกว่านะครับ
คุณผู้ชมครับไปดูที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอ่างทอง
เขาบอกว่าโอ้โหคุณครูนี่แปลกใจเลย
เพราะว่าในทุกห้องของห้องเรียน
ปรากฏว่ามีเด็กแฝดอยู่ทุกห้องเลย
พอมารวมกันแล้วก็กลายเป็นเด็กแฝดหกคู่นะครับ
นี่แหละครับคุณครูขออภัยครับผู้อำนวยการนะฮะของโรงเรียนนะครับ
ก็คือรักษาการผู้มนวยการละมัยบุญสรร
ของโรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลบางเจ้าฉ่า
บอกว่ามีนักเรียนจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบสามคนในโรงเรียนแห่งนี้
ตั้งแต่ชั้นอนุบาลเด็กเล็กจนถึงชั้นอนุบาลสาม
แต่ที่สร้างความฮือฮาคือนักเรียนในโรงเรียนทั้งหกห้องเรียนนั้น
มีเด็กนักเรียนที่เป็นฝาแฝดเรียนอยู่ด้วยกันทุกห้องเรียน

แต่งชุด พละ เหมือนกันเหมือนกัน
นี่ผมไม่รู้เลยว่าหกคู่เนี่ยฟรังแฝดเหมือนกันหมดหรือเปล่า
นั่นน่ะสิและตัวเขาเท่ากันชั้นเดียวกัน
โดยชั้นเด็กเล็กมีฝาแฝดคือน้องพรแล้วก็น้องพี
เด็กชายวัยสองขวบขวบครึ่งเอง
ส่วนชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งมีเด็กชายฝาแฝดชื่อน้องบูม

ชั้นอนุบาลสองทับหนึ่งนะฮะมีน้องเอฟแล้วก็น้องโอ วัยสี่ขวบ
ชั้นอนุบาลสองทับสองมีน้องนันแล้วก็น้องนิดอายุสี่ขวบ
ชั้นอนุบาลสามทับหนึ่งมีแฝดชายน้องโอ๊คแล้วก็น้องโอ๊ตอายุห้าขวบ
แล้วก็ชั้นอนุบาลสามทับสองมีฝาแฝดน้องวานและก็น้องเวียวัยห้าขวบ
ผู้ชายหมดเลยแบบนี้โอ้โห
โดยรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่า
การบริหารงานของนายภัยรัฐรุ่งสว่างนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเจ้าฉ่า
ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา
ทางโรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลบางเจ้าฉ่า
ได้รับรางวัลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดีเด่น
เรานึกว่าการบริหารงานของท่านนายกเล็กเนี่ย
ทำให้มีแฝดเกิดขึ้นในโรงเรียน

ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัล
แล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเจ้าฉาย
ยังมีลูกชายฝาแฝดด้วยนะอายุสิบปี
และเคยเรียนในโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กบางเจ้าฉ่า อีกด้วย ที่นี่เลย
แสดงว่าท่านนายกเล็กได้มีการสืบทอดไว้แล้ว
ให้โรงเรียนแห่งนี้ เออ เป็นโรงเรียนฝาแฝด

แต่เขาก็ต้องมีสัญลักษณ์ในการจดในการจำนะครับ

ใช่ค่ะเขาจะมีจุดต่างเล็กน้อยนะคะสำหรับฝาแฝดนะคะ